ลูกคอผมใช้ได้ไหม โอ้โห
ไปเจอกับคุณนิชาพาคำวาวหรือว่าคุณหวานนี่แหละฮะชื่อเล่นของเธอนะ
แล้วเจ้าของสวนเขานำต้นกระบองเพชรมาทำเป็นเมนูเพื่อสุขภาพ
ได้หมดอะขาวหวานลงถังเป็นเมนูของว่างด้วย ไปดูกัน ไหนไหนไหน
หรือว่ายอดอ่อนของกระบองเพชรนี่แหละ

มาเหมือนว่านหางจราเข้อย่างนี้เนอะ
ไม่ปอกเปลือกเคี้ยวไปมันแข็งตายเลย

เออเอาปอกออกมาก่อนปอกออกมาก่อน
จากนั้นนะครับตัดส่วนที่เป็นหนามออกด้วยอันนี้สำคัญ
ไม่เอาหนามออกเคี้ยวไปหนามทิ่มเหงือกนะจะบอกให้
เสร็จแล้วล้างน้ำครับเพื่อที่จะเอาเมือกมันออก
ก่อนที่จะนำไปหั่น

เมนูวันนี้ที่จะนำเสนอได้แก่

ยำแซ่บกระบองเพชร
จริง หั่นแบบนี้เลย
นี่คุณผู้ชมหั่นเป็นแบบหั่นเตาอะ

ทานได้แต่ล้างให้สะอาดล้างให้ดีนะ

ไปกับมะเขือเทศแตงกวาแครอทหั่นแล้วปรุงด้วยน้ำยำฮะ

มะนาวพริกป่นน้ำปลาน้ำตาลใครชอบปลาร้าแบบน้องใบตอง

มันจะได้นัวไงเล่า
แล้วโรยหน้าด้วยอะไรดิ
เม็ดมะม่วงหินมะพาน มันมันมันไงกรอบมันมัน
ใส่จานก็น่ากินแล้วคุณดูดิอารมณ์มันคล้ายแตงกวาเหมือนกันนะ
ใช่ไหมมันดูแบบเออถ้าไม่บอกว่าเป็นกระบองเพชร

นอกจากนี้เมนูขนมกระบองเพชรกินเล่นเขาก็ทำได้นะ
จริงนำกระบองเพชรไปต้มให้สุกก่อน
จากนั้นล้างน้ำให้สะอาดแล้วก็ใส่น้ำตาลตั้งไฟทำเป็นน้ำเชื่อม
นี่แบบนี้ครับ ใส่เนื้อกระบองเพชรลงไป
เขาบอกว่ารสชาติมันจะหวานอมเปรี้ยว
กระบองเพชรมันจะเปรี้ยวหน่อยเออก็ไม่เคยกินเหมือนกัน

เฮ้ยให้ผมแทะเลยเหรอ แต่นี่เขาจะบอกแบบนี้เนี่ย
ยังไงรู้ไหมใส่ขนมปังแคคเกอร์โรยหน้าลงไปหน่อย

แล้วนี่เขาบอกว่าถ้าใครอยากลองกินแบบสดดีด้วย
เพราะอะไรรู้ไหม กระบองเพชรสดมันสดชื่น เพราะ
แล้วจิ้มกับพวกไอ้พริกเกลือ จริงเหรอ?
เป็นผลไม้ได้เลยอารมณ์คล้ายอย่างนั้นได้เลย
กินชมพู่ มะม่วง อารมณ์แบบนั้นอะแต่ทำอย่างนี้คือล้างให้สะอาด
แล้วก็หั่นเอาไอ้ส่วนที่เป็นแบบน้ำหนามออก
แต่ส่วนที่กินได้จริงของกระบองเพชรก็คือต้องเป็นยอดอ่อนมันนะ

มันต้องมีสายพันธุ์ไหมว่าไหนกินได้ อันไหนกินไม่ได้ฉันว่าต้องเลือกเหมือนกันนะ
ถ้าเป็นแหลมก็คือไม่ได้แหละ ไอ้แหลมเนี่ยก็ไม่ไหวนะผมว่า
จริงก็มันก็เป็นพืชที่อมน้ำไงใช่ไหม มันก็ลักษณะมันก็คงจะมีความฉ่ำ มันก็ฉ่ำ
คล้ายพืชตระกุลแบบแตงหรือดิฉันว่าอาจจะคล้ายพวกว่านหางจราเข้

ขนาดมันมีหนามแล้วเรายังเอามากินได้
เรากินได้ทุกอย่างแหละ เอาจริงนะ
แต่ว่าคุณผู้ชมก็ส่งกันมาเยอะนะสำหรับเมนูของหวานเนาะ
เมื่อกี้ก็เป็นเมนูของหวานไปแล้วใช่ไหมเป็นกระบองเพชรเป็นทำเป็นเมนูหวานได้แล้วมาดูคุณผู้ชมส่งเมนูขนมหวานกันมาเยอะมากเลย
มี ขนมเปียกปูนจ้ะเต้าส่วนจ้ะ
เต้าส่วนเหรอไม่ได้กินนานแล้วอะ แต่ผมชอบนี่ขนมชั้นบางคนส่งมาเยอะขนมชั้น ใช่ไหม
ดิฉันก็ชอบเหมือนกันแต่เป็นขนมชั้นนะ